ตอนนั้นก็นั่งทำงานอยู่อะค่ะ
ผมอยู่ที่บ้านครับเล่นคอมปกติไปเรื่อยครับ
หนูก็อยู่บ้าน ทำงานค่ะ

ผมก็ทำงานที่บริษัท
พี่ก็มาบอกว่าในหลวงรัชกาลที่
มันคือเรื่องจริงเหรอมันเกิดขึ้นแล้วเหรอ
พอเราทราบข่าวแล้วมันเหมือนกับน้ำตามันจะไหล

ถ้าเข็มตก เล่มเดียวก็ได้ยินนะคะ
เกิดมาไม่เคย ไม่เคย ได้ยินความเงียบ ดังขนาดนั้นนะคะรอบตัว

ก็รู้สึกว่า พยายามที่จะทำดีให้ได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของท่าน
เราดูข่าว ในพระราชสำนักอะไรอย่างนี้
เห็นท่านทรงพระราชกรณียกิจ

เสียใจเสียดายทุกอย่างปนกัน
คือเราก็รักท่านเรารักพระองค์
นึกว่าท่านยังอยู่กับเราตลอดเวลา

เพียงค่ะไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ่มเฟ้อ

เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำอะ

และคงอยู่ในใจของเราทุกคนตลอดไปอะค่ะ
พระองค์สอนให้รู้จักความประหยัดความมัธยัสถ์ฮะ

นั่นคือต้นแบบที่ผมเอามาปฏิบัติครับ

จะจดจำเอาไว้สอนลูกหลาน
คือท่านเคยย้ำเสมอว่าทุกคนมีหน้าที่

ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำให้ท่านได้